ข่าวดีนะครับเมื่อจอมพลังสาวไทยคว้าเหรียญทองแรกได้แล้วนะครับ

เริ่มที่ในรุ่น สี่สิบแปด กิโลกรัมหญิงนะครับ
ผลปรากฏว่าไทยกวาดมาได้ หนึ่ง เหรียญทอง

โดยจากธัญญาสุขเจริญนะครับจอมพลังสาว
กรีแชมป์เยาวชนโลกและแชมป์เอเชียคนล่าสุด
ส่วนอีกคนที่ลงแข่งก็คือน้องจ๋าจิราพันธ์นันทวงศ์นะครับ
น้ำหนักรวม หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กิโลกรัม
จอมพลังสาวจากอินเดียไปเพียงแค่กิโลกรัมเดียวเท่านั้น
ส่วนจีราพันธ์นักกีฬาอีกคนนะครับได้เหรียญทองแดง

กับ หนึ่ง เหรียญทองแดงจากน้ำหนักรวม สองร้อยหกสิบเจ็ด กิโลกรัม

นะครับไทยกวาดมาแล้ว หนึ่ง เหรียญทอง สาม เหรียญเงิน สอง เหรียญทองแดง
พรุ่งนี้ได้ลุ้นจากน้องแนนโสพิตาธนสาร

และอีกคนก็คือสุกัญญาศรีสุราชเจ้าของเหรียญทอง ห้าสิบแปด กิโลกรัมหญิง